สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศยามเช้าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
หากใครได้ไปมาคงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าตอนนี้อากาศดีเลยทีเดียว
ได้สัมผัสกับลมเย็นได้เห็นสายหมอกยามเช้าแต่ว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปใครจะไปเยือนบริเวณทางตอนบนอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในบางพื้นที่แน่นอนครับทั้งฝนทั้งลมหนาวแบบนี้อาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
เพราะว่ามีการคาดการณ์แบบนี้นะครับว่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบหก ครับ
มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็จะมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นลงกว่าช่วงที่ผ่านมา
และนอกจากอากาศเย็นลมหนาวที่จะมามากกว่าเดิมแล้ว
หนึ่งเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนก็คือเรื่องของฝนนะครับ
ซึ่งฝนเหล่านี้เองเป็นฝนที่เกิดมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ
คาดการณ์ว่าจะมีการก่อตัวในบริเวณอ่าวตังเกียก็คือจุดนี้นะครับ
พอก่อตัวแล้วก็จะมีการเคลื่อนที่ไปฝั่งตะวันตก
เลื่อนที่ผ่านเวียดนามตอนบนผ่านสปลาวตอนบน
แล้วก็จะมาปกกลุ่มในบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนภาคอีสานฝั่งตะวันออก
พื้นที่ดังกล่าวในช่วง สิบสี่ถึงสิบหก อาจจะมีฝนตกได้นะครับ
นอกจากนี้เองในบริเวณทางตอนกลางของประเทศครับ
จากอากาศเย็นที่แผลลงมาเนี่ยนะครับก็หอบเอาลมหนาวเข้ามาปะทะกับอากาศที่มีความชื้นสูง
มาพร้อมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนนะครับ
พัดเข้ามาปะทะกันกลางประเทศบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
ลักษณะการปะทะกันของกระแสลมทั้งสองทิศทาง
ก็จะสามารถเหนียวนำทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดด้วย
และแน่นอนนะครับพอฝนหยุดตกสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
ลมหนาวที่เราจะได้สัมผัสกัน

ซึ่งแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็คือโรคปอดบวมนั่นเอง
ตอนนี้อัตราการป่วยเป็นโรคปอดบวมเพิ่มมากยิ่งขึ้น
และนี่ถือว่าเป็นโรคที่สามารถที่จะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ
โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ปี
ปอดบวมหรือว่าภาวะการอักเสบของปอดนั้น
มักมีสาเหตุมาจากน้ำลายนะครับ

และสามารถที่จะแพร่กระจายได้โดยการไอครับ
อกจากนี้ยังเกิดจากการดมสารเคมีต่าง
ไม่ว่าจะเป็นแอมโมเนียไนโตรเจนไอออกไซด์
หรือว่าการสำลักน้ำลายเศษอาหารแล้วก็น้ำย่อย
เบื้องต้นเนี่ยนะครับจะมีอาการไอครับ
คัดจมูกก่อนแล้วก็มีไข้เริ่มสูงขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นมีอาการหนาวสั่นหายใจหอบ
มีอาการเจ็บหน้าอกบริเวณด้านที่อักเสบ

ทำด้วยการหลีกเลี่ยงคนที่ป่วยเป็นโรคปอดบวมนะครับ

แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันโรคสำหรับเด็ก
และที่สำคัญนะครับควรที่จะทำร่างกายให้อบอุ่นด้วย
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น

และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ